พาไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะคุณผู้ชมตัวเงินตัวทอง
อยู่ก็คิดอยากจะเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ
ลงไปอยู่ในสระน้ำเดือดร้อนกู้ภัยอีกแล้วนั่นไม่ใช่จราเข้นะ
เขาอยากจะว่ายน้ำ อยากจะว่ายน้ำ
พนักงานของโรงแรมเห็นตกใจเลยนะคะสุดท้ายต้องโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วเห็นไหมพี่กู้ภัยตอนแรกใช้ลักษณะเป็นบ่วง
เหมือนทุกครั้งทั่วไปพยายามเอี้ยวตัวเอื้อมตัว
คล้องมันมาแต่ว่าไม่ถึงสุดท้ายตัวมันเองนั่นแหละ
ไหว้เข้ามาใกล้กับขอบนะคะให้ได้จับแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายจับขึ้นมาได้นะคะอืมจุดเกิดเหตุก็คือ
โรงแรมดวงอันดาอำเภอเมืองกระบี่นะคะพอเอามันขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
วัดความยาวหน่อยซิ โอ้โหคล้ายลูกจราเข้ไหม ครับ
แต่โปรดิวเซอร์รายการบอกว่าโรสลินกรุณาให้เกียรติลายของตัวเงินตัวทองนิดนึง อืม
ความยาวสักประมาณสองเมตรค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่างที่บอกไป
พยายามหาวิธีจับอยู่นานนะคะเพราะว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันอยู่ห่างจากขอบสระไม่สามารถคล้องเชือกจับได้
พอพนักงานโรงแรมเห็นแบบนี้แล้วเอาล่ะก็ต้องเตรียมกางเกงขาสั้นให้กับพี่กู้ภัย
เพราะเผื่อว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดลงไปจับนะคะสุดท้ายแล้วตัวเงินตัวทองนั่นแหละ
มันไหว้มาให้ใกล้กับขอบสระแล้วก็คล้องมาได้แบบนี้นะคะอ่า
มันมายังไง แต่ดีนะดีที่มีคนเห็น นั่นสิ
คุณผู้ชมลองนึกภาพนะครับน้องปุ้ยน้องก๊อฟเปลี่ยนชุดนะฮะ
กำลังจะลงสระนะครับแล้วลงไปแล้วตอนตอนลงไม่เห็นน่ะ
แล้วถ้าลงไปไปจ้ากับมันในศาลอะ อาจ๊ะ ตกใจอะค่ะทำไงดี
นะฮะ เออมันไม่ใช่สัตว์น่ารักนะเออ